อีกหนึ่งซุปตาเมื่อคืนนี้นะคะนักข่าวแห่กันไปส่งคุณชมพู่ค่ะ
Queen of Scan บินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็อุ้มน้อง น้องสายน้องพายุนะคะ สายฟ้าพายุไปด้วยน่ารักมากนะคะ
ก็เตรียมความพร้อมยังไงเห็นบอกว่าพี่ป้อมวินิตนะคะ
ช่างแต่งหน้าครั้งละแสนนี่ไปเนรมิตความสวยให้ด้วย
อาจจะยังไงไปฟังสัมภาษณ์อุ้ยเอ็นดู
เมื่อวานสายฟ้าพายุนี่เป็น นี่อุตส่าห์ท่องมาแล้วว่าชมพู่อุ้มลูกชื่ออะไรเนี่ย เออยังจะจำผิดอุ้มน้องพายุอยู่ค่ะ พายุ
จริงก็ว่าพร้อมนะจิตใจก็ค่อนข้างพร้อมค่ะ
แล้วก็คือถ้าเทียบเรื่องการเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าปีนี้แบบว่าพร้อมที่สุดกว่าทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อะไรอย่างนี้แหละเหมือนเดิมค่ะ
จริงก็มีบ้างแหละว่าแบบเหมือนกับเราจะแบบเหมือนห่วงหน้าพวงหลังอะไรอย่างนี้
แต่ยังไงก็อยากเอาเขาไปอยู่ดีแล้วก็คือถ้าเทียบกับทุกปีก็เหมือนเราก็รู้ทางหนีทีไล่รู้อะไรอย่างนี้มากขึ้น
ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ผ่านมาก็หวังว่าปีนี้ก็จะ สร้างสีสันสร้างอะไรอย่างนี้
ให้ทุกคนได้แบบว่าเออติดตามกันแล้วก็มีเรื่องได้เมาส์มอยกันตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ

เวลาเช้าตอนไทยนี่อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ลงรูปฉลองครบรอบสี่ปีก็เลยถามว่าสามีไปด้วยลูกแฝดไปด้วย
จะมีฉลองกันที่เมืองคานส์กันเลยหรือเปล่า

ก็จะเหมารวมอยู่ดีทุกปีก็คือแบบจบคานด้วยแล้วก็
แบบว่าเออแบบครบรอบด้วยอะไรอย่างนี้ทีเดียว